คุณเศรษฐาก็ไม่ได้มาปรากฏตัวผ่านสื่อมาหลายวันแล้วนะ
นอกจากประชุมพักวันนั้น มามามามาแล้ว
วันนี้มาใช่ไหม ฟุตบอล ไปดูบอล ก็พูดกันเรื่องการเมืองกับฟุตบอล
แล้วจริงก็สนิทกับเจชนะทิพย์อยู่แล้วด้วยนะคะ
อ่าไปดูกันหน่อยค่ะช่วงค่ำคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะไปดูการแข่งขันฟุตบอลนัดเปิดฤดูกาล
ไทยลีกนะคะ กับโปลิศเทโรแล้วก็บีจีปทุมยูไนเต็ดนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะเรื่องของการเมืองนี่แหละค่ะ
บอกเป็นเรื่องธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยที่จะมีคนไปร้องเรียน
ให้กรรมธิการเนี่ยสวตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อเป็นนักการเมืองแล้วก็ต้องยอมรับ
ถ้ามีเหตุมีผลก็พร้อมปรับปรุงค่ะ และก็ต้องลงขีดจำกัดภาวะอารมณ์ลงไปบ้าง
ไม่อยากบรรทอนจิตใจการทำงานตัวเองแต่ขอยืนยันในความบริสุทธิ์
เพราะตลอดการเป็นผู้บริหารของแสนสิริทำถูกต้องตามกฎหมายมาตลอด
การให้ทนายความฟ้องคุณชุวิตเนี่ยหลังจากที่คุณชุวิตออกมาแฉ
อันนี้เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายและที่บอกว่าจะมาแฉต่อตอนที่สองเนี่ย
นักการเมืองแล้วนะครับการเห็นต่างเราต้องเราก็ต้องรับฟังนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราผมพิสูจน์แล้วว่า ได้ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะได้รับการไว้วางใจนะครับ

ส่วนที่ผ่านมาช่วงที่เนี่ยตลอดเป็นสิบวันเลยนะคะ
ที่พี่อุ๋ยถามหรือว่าใครสงสัยว่าอ้าวหายหน้าหายตาไปไหนมา

ทำงานเปิดเผยกับคณะทำงานพรรคเพื่อไทย

ทั้งสสเอแล้วก็สวตอนนี้ไม่ห่วงนะ
เชื่อว่าจะได้รับความไว้วางใจ
โดยเฉพาะเสียงสวค่ะได้พูดคุยกับคณะเจรจาแล้วก็มีความหวัง

นักข่าวถามก็บอกว่ามั่นใจค่ะว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย
มันก็เป็นการเมืองที่ไม่ปกติแต่ทำให้ปกติ
ส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะเคยบอกจะไม่ร่วมกับพักสองลุงนะ
คุณเศรษฐาก็เคยปราศัยเหมือนกัน
คุณมันจะกลับมาทิ้มแทงตัวเองในอนาคตไหม

คุณเศรษฐาบอกทุกอย่างเนี่ยมันก็คงจะต้องมีคำอธิบายกัน
ถ้าผมได้รับการโหวตให้ผ่านนะครับ
ก็คงมีส่วนร่วมในการพูดคุยกับพรรคร่วมแล้วก็แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองครับ
แต่ก็ไม่ขัดใช่ไหมฮะถ้าต้องทำงานกับพรรคสองลุง

ผมว่าผมว่าเรื่องนโยบายเรื่องของประชาชน

เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องมา ร่วมด้วยช่วยกัน
นอกเหนือจากพรรคที่ได้มีการแถลงข่าวไปนะครับ
ตรงนี้เราผมผมเองก็ก็พูดได้แค่นี้นะครับ
แต่ว่าได้ก็อยากจะเชื้อเชิญให้กับ
ตรงนี้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาว่ากันว่า

ก็ต้องมาควบคุมอีกทีหนึ่ง อ่าท่านผู้ชมครับ
คุณเศรษฐาวันนี้ไปเชียร์ฟุตบอลนะฮะแล้วก็ไปให้กำลังใจเจชนาทิพย์ด้วย
กลับจากญี่ปุ่นมาค้าแข้งที่เมืองไทยแล้ว
นี่มาแล้วนะฮะ ไม่รู้ผลเป็นยังไงนะวันนี้
ตัวต่างกันเชียว ค่ะ อ่า
พีทีปฐุมใช่ไหมเจ อ่า ค่ะใช่